คุณผู้ชมคะจนแล้วจนรอดนะคะ
จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นชมหน้าคณะรัฐมนตรี
รัฐบาลประยุทธ์สองอย่างเป็นทางการ
เห็นบอกว่ายังไม่ลงตัวใกล้แล้วแหละ
แล้วศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่มันยังไงนะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันยังอลละเวงกันนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยรองวิศนุเครืองามบอกว่า
น่าจะได้เห็นชมหน้าคณะรัฐมนตรีเนี่ย
คือสักประมาณ สิบแปด มิถุนายนแต่น่าจะไม่ทันโปรดเกล้า
เพื่อที่จะให้ไปเรื่องของการประชุมผู้นำอาเซียน
ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ
แล้วก็มีข่าวล่ามาแรงกว่านี้
ว่าพลเอกประยุจันทร์โอชา
อาจจะไปนั่งเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
แทนนายอุตมะสาวนายน
นี่ไงเป็นประเด็นขึ้นมาเลยวันนี้นะคะ

มาดูเรื่องของชมหน้าคณะรัฐมนตรีกันก่อนค่ะ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ก็พูดถึงเรื่องของการจัดรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาบอกว่า
เมื่อเสนอรายชื่อรัฐมนตรีครบถ้วนแล้ว
หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ที่จะนำมาตรวจสอบเรื่องของคุณสมบัติ
ซึ่งตำแหน่งในกระทรวงต่างน่าจะมีการพูดคุยแล้วกับ
บรรดาพักร่วมรัฐบาลแต่ ไม่สามารถระบุกรอบเวลาได้อย่างแน่นอน
เรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติคณะรัฐมนตรีที่ไม่เกิน สามสิบห้า คนเนี่ยนะคะ
เพราะว่าต้องมีขั้นตอนเรื่องของการตรวจสอบประวัติ
ลักษณะต้องห้ามบางเรื่อง

และที่สำคัญรัฐธรรมนูลปี หกสิบ ไม่ได้กำหนดกรอบไปด้วยนะคะ
แต่คาดว่าจะอยู่ภายในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้
ที่จะสามารถนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลขม่อมได้
โดยคอรมอชุดใหม่อาจจะเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ทันการประชุมอาเซียน
อาจจะต้องเป็นชุดเดิมนั่นแหละทำหน้าที่ไปก่อน
ฟังเสียงรองวิศนุค่ะ
ปลดออกมาก็ยังไม่สามารถจะถวายสัตย์ปฏิญาณได้ทัน เชื่อว่าไม่ทัน เมื่อไม่ทันการประชุมอาเซียนมันเกิดแล้วล่ะวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง อาทิตย์ ยี่สิบสาม ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลเก่ารัฐมนตรีต่างประเทศเก่ารัฐมนตรีพาณิชย์เก่า นายกเก่า ที่จะต้องเข้าไป ร่วมการประชุม อาจจะประกาศชื่อรัฐมนตรีมามาก่อนก็ได้ แต่ยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณ
ตรีใหม่ก็เลยทำงานไม่ได้ พอหลังวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม แล้วนั่นน่ะก็จะ เข้าสู่กระบวนการที่จะจะขอ ขอเข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณ
เมื่อดูแล้วเนี่ยความเป็นไปได้ความเป็นไปไม่ได้เอาความจริงมาพูดกัน
อย่าไปพูดถึง โหราศาสตร์หรือวิชามารหรือว่า อะไรทั้งสิ้น
ว่ามันก็คงจะต้องเป็นไปในรูปแบบอย่างนี้
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
วันนี้ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเดินทางสู่ธรรมเนียบรัฐบาลตามปกตินะคะ
ไม่มีภารกิจประชุมใดทั้งสิ้น
แต่รายงานข่าวล่าสุดมาแรงแซงทางโค้งบอกว่า
หลังจากจัดตั้งรัฐบาลใหม่ภายในเดือนมิถุนายน
พลังประชารัฐ จะจัดประชุมใหญ่ในเดือนกรกฎาคมเลย

โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
โดยมีการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นหัวหน้าพักแทนนายอุตมะสาวนายน
ซึ่งมีกระแสข่าวว่าทางพรรคพลังประชารัฐได้นำใบสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ให้แก่พลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นไปตามไทม์ไลน์ที่เขามีการวางไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
ขณะที่อีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญอย่างเลขาธิการพรรคเนี่ย
มีการเสนอชื่อนายนัทพลทีพสุวรรณสสบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่ง

เป็นอดีตแก่นำกปศมารับหน้าที่นี้
แทนนายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ์
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเรียกประชุมแก่นำ

แล้วก็มีผู้ใหญ่คนสำคัญคนหนึ่งได้แจ้ง
ที่ประชุมว่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำพัก
เป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ